พอนี้พอมาเจอสาววุ้นเส้นก็เลย
มีการที่จะมาถามคุณวุ้นเส้นนะคะ

ทัศนคติของวุ้นวุ้นมองว่า
เราควรเอาเรื่องส่วนตัวมา

เรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวนะคะ
แต่ตรงนี้เนี่ยวุ้นเองก็เข้าใจว่า

แล้วเราเองก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมรับมัน

เพราะว่าเรายังทำงานเท่าเดิมอยู่ดี

ตัวคนพูดงงอะค่ะคุณผู้ชมค่ะ

นี่เธอเข้าใจคำนี้ไหม